เรามาดูเรื่องของกีฬาหมัดมวยกันหน่อยดีกว่า
โดยสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็มีโอกาสจะได้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันระดับโลกนะครับ

เพราะว่าเราก็หวังว่ามวยไทยสมัครเล่นเนี่ย
จะมีโอกาสได้บรรจุในกีฬาโอลิมปิกในอนาคตนะครับ
ก็เล็งเอาไว้ที่ฝรั่งเศสนะครับในปี สองพัน
เรื่องนี้ครับดรศักดิ์ชายทัพสุวรรณนะครับ

แล้วก็เป็นประธานสาพันธ์มวยไทยสมัครเล่นอนาชาตินะครับ
รวมถึงอุปนายกสมาคมก็คือคุณขจรพราวศรี
มีโอกาสได้พูดคุยกับทางประธานสาพันธ์มวยไทยแห่งฝรั่งเศสนะครับ
ก็บอกว่ามีความพึงพอใจที่ไทยมีโอกาสเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันมวยไทย

ซึ่งรายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่
ก็จัดที่การกีฬาแห่งประเทศไทยครับ

บรรจุในกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศส
ก็มีการพูดคุยกันกับประธานสาพันธ์มวยไทยของฝรั่งเศส

แล้วก็แสดงให้เห็นความตื่นตัวของมวยไทยจากทั่วโลก
จากนี้ไปก็คงต้องให้รัฐบาลไทย

ร่วมการผลักดันมวยไทยแบบจริงจังครับ

เพื่อเอาตัวรอดบนมือถือนะครับ

เงินรางวัลรวมประมาณหกสิบล้านบาทนะครับ
ประเทศไทยมีสองทีมตัวแทนเข้าร่วมนะครับ

ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งจากรอบพรีลิมนะครับ

วันนี้จะเป็นการแข่งขันวันที่สองนะครับ
คะแนนสะสมอีกหกรอบ
รายการนี้คุณบอยปกรณ์ฉัดบริลักษ์นะครับ

พร้อมกับฝากช่วยส่งแรงใจเชียร์สองทีมจากไทยด้วยนะครับ
ทั้งคนจัดงานนะครับโชว์ต่างนะครับรวมถึงผู้แข่งขันเนี่ย
มีความจริงจังในการที่จะแข่งขันมากเลยนะฮะ

อันนี้ผ่านแล้วหนึ่งวันนะฮะเดี๋ยวดูกันว่าอีกสองวันนะฮะจะเป็นยังไงบ้าง
แต่เชื่อว่าทำผลงานดีแน่นอนยังไงฝากนะฮะแฟนๆชาวไทยนะครับ

กลับไปต้องรีบไปดูทุกวันผมก็ดูอยู่นะครับ
เมื่อวานแข่งสี่เกมแล้วก็เดี๋ยววันนี้แข่งหก
แล้วก็วันพรุ่งนี้แข่งอีกหกเกมนะครับก็ติดตามเชียร์กันได้ครับ